ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้อง

ได้ครับ

ร้องได้สำเร็จนะฮะถูกต้องถูกเนื้อทุกถ้อยทุกคำทุกประโยค
พอบอกร้องได้ปุ๊บเสียงถอนหายใจเหมือนใครเอางูเห่าเผือก
ก็ปล่อยไว้ ฟ่อฟ่อเลยนะฮะเป็นเพลงดังสร้างชื่อนะครับ
ทะลุฟ้าดังทะลุเมืองให้กับคุณรุ่งสุริยานะครับรักจริงให้ติงนังนะครับ
ก็ทำให้คุณรุ่งกลายเป็นนักร้องยอดเยี่ยมในเวลาต่อมา
เป็นเพลงดังที่สุดในชีวิตการแต่งเพลงของครูคุณเจนพบจบกระบวนวัน

เหมือนแป๊บนะเหมือนแป๊บแต่แบบนานมากแล้วเนี่ยสิบแปดปีแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เพลงนี้เพลงเดียวนะคะ เร็วจังเลย
ที่เป็นเพลงฮิตของคุณรุ่งสุริยายังมีเพลงฮิตอีกหลายเพลงมาก
ลุยกันต่อเลยนะครับเครื่องเริ่มร้อนแล้ว
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมกันแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

ตัวช่วยล่ะ
ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์

อ่าได้มาที่ไปงานศพครับงานศพที่วัดหาดแตงโม ครับ
เป็นเหรียญที่ทำทางเจ้าภาพทำแจก
บูชา อ๋อบูชาบูชานะครับ
โอเคขอให้เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญแบบว่าที่ทำให้เธอโชคดีนะคะ
ก็เป็นเสมือนที่พึ่งทางใจของคุณแมน
เพราะว่าเป็นศิลปินที่เขารักเคารพนะครับ
ก็ขอให้ส่งผลดีกับคุณแมนนะครับ
ตกลงว่าเล่นในเพลงที่สองนะครับแล้วไม่ใช้ตัวช่วย
ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอมจะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา
โอมมัวเป่าคาถามหาอะไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา

อยากให้อยู่กับเรานานเราก็อยากให้อยู่นาน
แต่ว่าต้องอยู่ด้วยความสามารถของคุณแมนนะครับ
มาดูกันนะครับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณแมนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้
นะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแมนร้อง คุณแมน